ตอนนี้จริงแล้วแนวโน้ม
ทิศทางของโควิด สิบเก้า ในไทยดูเหมือนจะดีขึ้นนะ
ดีขึ้นดีขึ้นแต่อย่าเพิ่งไว้วางใจ

เพราะสถานการณ์มันสามารถจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
ขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนนะฮะพร้อมใจกันต้องให้ความร่วมมือ
ก็มาตรการที่ออกไปเราเข้มงวดกันมากน้อยเพียงใด
ถ้าเกิดว่ายังเข้มงวดต่อไปมันอาจจะลดลงเป็นศูนย์ก็ได้
นะครับมาดูกันหน่อยว่าตัวเลขเป็นอย่างไร
แถลงกันไปเมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมา
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะครับโคศกสบค.
ก็แถลงข่าวเรื่องของตัวเลขการแพร่ระบาด
ของโรคโควิดสิบเก้าประจำเหมือนเช่นทุกวันที่ผ่านมาครับ
วันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ขึ้นมาสามสิบแปดราย
เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วมันก็ชื่นใจนะ ใช่ค่ะ
เองวันก่อนก่อนมันร้อยกว่าร้อยกว่า
ดูแล้วมันโอ๊ยมันกังวลอะนะ

ก็เป็นกลุ่มคนที่ไปสัมผัสกับคนติดเชื้อ
ในจุดที่มีการแพร่ระบาดทั้งหมดสิบเจ็ดราย
ส่วนใหญ่ก็ในกรุงเทพแหละครับ สิบเอ็ด ราย
มีทั้งติดเชื้อจากในบ้านนะฮะคือคนในบ้านด้วยกันนี่แหละ
แล้วก็ที่ทำงานรวมทั้งไปติดจากกลุ่มเพื่อนมา
แล้วก็มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นมา สิบหก ราย
เป็นคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศสามราย
ไปในจุดที่มีการชุมนุมกันหรือว่าเป็นจุดชุมชนเนี่ยนะฮะสามราย
แล้วก็อาชีพเสี่ยงเจ็ดรายแล้วก็รวมทั้งมีบุคลากรทางการแพทย์ด้วยสามรายครับ
แล้วก็กลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคหรือว่าสอบหาแหล่งที่มาของการติดเชื้ออีกห้าราย
ก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเหมือนกันหนึ่งศพเป็นชายอายุห้าสิบสี่ปี
เริ่มป่วยตั้งแต่สิบสามมีนาคมมีอาการเหนื่อยนะหายใจไม่ค่อยออก
ก็เดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล สิบสี่ มีนาคม
คุณหมอก็ใช้ท่อช่วยหายใจแล้วก็ไปตรวจพบว่ามีอาการปอดอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อ
เสียชีวิตเมื่อวันที่ หก เมษายนคือเมื่อวานนี้ด้วยระบบทางเดินหายใจล้มเหลวนั่นเองนะครับ
ทำให้ในประเทศไทยมียอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด รายใน หกสิบหก จังหวัด
หายก็มีเหมือนกันนะฮะเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันแปดร้อยยี่สิบสี่รายเสียชีวิตสะสมรวมรายล่าสุดก็อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดศพด้วยกันนะครับ
โศกสวบคบอกว่าเห็นตัวเลขแล้วแหมหัวใจมันพองโตเพราะมันลดลงมาสองวันติดแล้วคุณผู้ชมแนวโน้มดีเหมือนกัน
นี่เป็นผลมาจากการทำงานของพวกเราทุกคนที่หนักมาก คาดว่าจำนวนผู้ป่วยจะลดลงแบบนี้เรื่อยๆนะฮะสาเหตุมาจากสาม สามเหตุผลหลักๆก็คือ หนึ่ง
การประกาศพรกรฉุกเฉินและเคอร์ฟิลล์ไม่ให้ออกจากบ้านตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสี่
รวมไปถึงการควบคุมกันเองของคนในประเทศแล้วก็ในจังหวัดเช่นการเพิ่มระยะห่างทางสังคมการใส่หน้ากากอนามัย
ส่วนปัจจัยสุดท้ายเรื่องของการจัดสถานที่กักตัวกลุ่มเสี่ยงและคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ สิบสี่ วัน
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับแม้จำนวนผู้ติดเชื้อจะลดลงแต่ว่าขอย้ำแบบนี้เราทุกคนอย่าประมาทนะต้องตรึงกำลังเขาเรียกว่าตรึงมาตรการเหล่านี้อย่างเข้มข้น
เขาใช้คำว่ากาดเนี่ยห้ามตก เพราะถ้าเกิดตกเมื่อไหร่นะสุดได้นะเหมือนการชกมวยถ้ามันไม่ตั้งกาดมันก็มาอีกนะฮะโดนหมัดหนักแน่นอนนะครับ
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อที่น้อยลงน้อยลงเพราะว่า เขาถามว่ามีประชาชนถามตรวจหรือเปล่า หรือคุณไม่ตรวจมันถึงลดลง
นะโฆษกสวบคก็บอกว่าห้องปฏิบัติการตรวจหาเชื้อของเรามี
ศักยภาพนะตรวจได้วันหนึ่งสองหมื่นรายยอมรับจำนวนนี้มันอาจจะยังไม่น่า
พอใจแต่ว่าต้องเพิ่มศักยภาพห้องตรวจให้มากขึ้นตรวจคนให้ได้เยอะขึ้น
ถ้าตรวจมากอาจจะเจอมากแล้วก็จะหายเร็วนะครับขณะที่รายงานการดำเนินคดีกับคนที่
ฝ่าฝืนเคอร์ฟิวนะฮะก็มีเหมือนกันนะฮะมีทั้งเรื่องของการฝ่าฝืนออกมานอกบ้านต่างๆนะครับก็จับกุมได้ดำเนินคดีไป หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด รายแล้วก็ตักเตือนไป สองร้อยสี่สิบหก รายตำรวจฝากย้ำเตือนมาหลังจากนี้จะไม่เตือนแล้วถ้าฝ่าฝืนจับทันที นะครับระวังกันด้วยค่ะอืม